เนาะเอางี้ยังมีอีกยังมีอีกหนึ่งเรื่อง
เพิ่มความหลอนคูณสองกันไปเลยไปดูนี้บ้าง
หลอนกันหน่อยกับลิ้นชักเก็บเงินที่เขาว่ากันว่ามันหลอนซะละเกินครับ

ก็ว่าปิดสนิทอยู่เด้สู โอ้ย
อยู่ ลิ้นชักเก็บเงินมันก็โผล่พลวดออกมาเอง

คืออย่างนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย
ต้องไปถามคนสุดท้ายครับสาวคนสุดท้ายที่จับลิ้นชักเนี่ยสรุปว่ามันยังไง

ปิดสนิทเลยนะ แต่มันเปิดออกมาได้ยังไง
ไม่รู้จริงๆราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างมาแกล้งให้เปิดอะ
เอาเอาจริงเราก็ไม่สามารถฟันทงลงไปได้นะ
ว่าไอ้ลิ้นชักเนี่ยนะมันล็อกจริง
อย่างที่สาวคนสุดท้ายที่จับเนี่ยเขาบอกหรือเปล่า
มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนอะโอ้ยแต่บางคนเขาเชื่อแล้วเนี่ย